คู่สามีภรรยาชาวเมียนมาเนี่ยนะคะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วถนนมันรถติด

มอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะแทรกกระบะที่เขามาทางตรง

โอ้โหคุณผู้ชมทั้งสองคนนะ
ทั้งคนขี่และคนซ้อนกระเด็นนะฮะ
แล้วไปนิ่งอยู่ตรงถนนตอนนั้นใจไม่ดีแล้วนะคุณบุ๊ค

กระบะคันแดงนี่มาโอ้โห
ชนไปเต็มเนี่ยเสื้อสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม

กล้องวงจรปิดจากร้านค้า

ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

จุดตรงนี้นี่คนขับกระบะลงมาแล้วนะ
ตอนแรกคู่สามีภรรยาเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

รถก็ชะลอตัวใช่ไหมคะมันเป็นสี่แยกไง

รถกระบะมาทางตรงมันมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์หรอก

ทำให้สามีภรรยาได้รับบาดเจ็บ

นี่เกิดเมื่อวานตอนเย็นนะคะ

เอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนนี่

ชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์ชิ้นส่วนรถ

นายสารวุฒิสารุณา
อายุสามสิบเก้าปีเขาบอกแบบนี้

มาถึงตรงเนี้ยจู่จู่อะเจอมอเตอร์ไซค์อะ

ผมเบรกไม่ทันเลยพุ่งชนเลยนะคะ

เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ก็คือเราเบรกไม่อยู่แล้ว ครับ
ไม่เห็นแล้ว ข้างกับสีแดง
คือเขาแทรกออกมานี่เราก็ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นเพราะว่ารถมันบังครับ เขาบอกเขา

ใช่แต่ทีนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาตัวคนขับกระบะไปให้ปากคำเพิ่มเติมวันนี้ด้วย
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ